มีเมนูมาให้ลองอีกแล้ว มา

เพราะว่าตอนนี้ประชาช็อก
ชื่อเมนู มาจากประชาชนช็อกเหรอ? เออ

ประชาช็อกนะครับไปสั่งได้ที่โซบาพักเก้าไกลครับ

ที่ประชาช็อกได้ไหม ประชาช็อกประชาช็อกเหรอ

ประชาช็อกนี่มันมีส่วนผสมของอะไรบ้างฮะ

แต่ว่าเราจะทำเป็นนมชมพูจะเป็นน้ำ
มันเป็นแบบว่าสตรอเบอรี่ปลอมๆอะค่ะ ก็เลยเกิดปลาชา
อ๋อ

เราเลยได้ภาษาช็อกมา
พี่ลองกินชาช็อกไหมคะ

เพราะว่ามีนมชมพูให้ดอมดีกว่า
นมชมพูเข้ามาจากนมสตอเบอรี่ พี่ก็

ชอบชอบที่บาริสต้าอธิบายเมื่อกี้นะ

เออเอาเอานี่คือคุณแซน
คุณแซนในสามีของคุณจ๋าดวงใจ

ก็บอกว่าจริงเมนูซิกเนเจอร์

แต่ว่าคุณแซนบอกพนักงานบอกว่าเอาเมนูนี้ไปลอง
นะนะครับทำเอาพนักงานเนี่ย

โอ๊ยช็อกมิ้นท์เชย

ท็อปด้วยช็อกโกแลต ราดด้านบน

แล้วมันเบสเป็นอะไรนะนมเย็น
ปลอมอีก เออมันหวานหวานแล้วก็มีตัดเปรี้ยวหน่อยหน่อยนึง

เลือกใช้ส่วนผสมน้ำแดงปลอม

คล้ายกับสตอเบอรี่ปลอมนี่นะฮะ
แต่ถ้าเกิดคนแล้วกลายเป็นสีโครนเลยนะ

ก็นี่ไงมันมีความเป็นนะเห็นป่ะช็อกโกแลตอะ

ก็โซวานะครับเขาโพสต์ข้อความ
ที่มีความอร่อยแล้วก็รสชาติที่ผสมลงตัวระหว่างช็อกโกแลตและนมชมพู

เข้ามาแสดงความเห็นกดถูกใจกดแชร์
แสดงความคิดเห็นเชื่อมโยงสถานการณ์ทางการเมืองในปัจจุบัน

เออประชาช็อกแต่ก็ประชาชนช็อกจริงครับ
คุณผู้ชมฮะเอานะเบิร์ตบอกว่านะ
ข่าวนี้สีสันข่าวสุดท้าย ครับ ต่อไปเนี่ยได้เจ้มจน
เออแต่ก็ การเมืองต่อไปได้เจ้มจ้นนะ